สำริด

ใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ อืมเรากลับ

ผ่อนไหมฮะ ติดจอเลยใช่ไหมฉันรู้ หาย

ไปไหน เหรอฮะ ก็มีเวลาไปเที่ยว ไหมไหม

ได้คอยไปซื้อสติ๊กเกอร์ก็ส่งเข้ามา

เรื่องแรกก่อนนะฮะเดี๋ยวเวลาจะหมดซะก่อนนะฮะ

โอ้โหพี่ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยอะ ทำไมต้อง

รำให้นะฮะโดนซักแยกขังสามคน

เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาส่งคนประกบตลอดเวลาเพราะกลัวจะฆ่าตัวตาย

ความคืบหน้าการสอบสวนคดีฆ่าหันศพ
เมื่อเวลาประมาณสักบ่ายสองนะครับของวันที่หกมิถุนาเนี่ยนะฮะเอ่อ

ท่านเป็นผู้กำกับนะครับอยู่ที่สภเขาสวนกวาง
ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าผู้ต้องหาทั้งห้าคนเนี่ยนะครับ
ให้การรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหา
นี้เนี่ยก็ได้มาครบแล้วเช่นกันนะครับพนักงาน
สอบสวนนะฮะมีอำนาจในการฝากขังทั้งหมด
ได้เจ็ดครั้งนะครับครั้งละสิบสองวัน
คือมีเวลาในการทำสำนวนในแปดสิบสี่วัน
และต้องทำสำนวนให้รัดกลุ่มแล้วก็ชัดเจนด้วยนะครับ

นายวิริชัยเพชรรัฐนะครับท่านเป็นผู้ประชาการ
เรือนจำกลางขอนแก่นเนี่ยได้มีการเปิดเผย
คุณผู้ชมบอกว่าหลังจากที่ได้รับนางสาวเปรี้ยว

เจ้าหน้าที่นะครับก็ได้มีการนำตัวไปทำประวัติเอาไว้

เพื่อตรวจหาสิ่งของที่อาจซุกซ่อนเข้ามาตามระเบียบนะครับ
พบว่านางสาวแจ้มีสารเสพติดในปัสสาวะ

แจ๊สหรือแจ้นะโอเคเราเขาเรียกกันแจ้แล้วกัน
ส่วนนางสาวเปรี้ยวแล้วก็นางสาวเอิญเนี่ยไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใด
ส่วนทางด้านพบเรือนจำกลางนะฮะก็ได้มีการบอกนะครับบอกว่า
พบว่านางสาวเปรี้ยวตอนนี้มีอาการวิตกกังวลเครียดร้องไห้
ระหว่างที่มีการซักถามเนี่ยนะฮะแล้วก็พูดเจ้าหน้าที่ว่า
จริงแล้วเนี่ยเธอนี่นะไม่คิดว่าเรื่องเนี่ยมันจะเลยเถิดมาถึงขนาดนี้
ส่วนเพื่อนอีกสองคนเองเนี่ยไม่มีอะไรผิดปกติ แปลว่าอะไร
ก็คือปกติคือเขาจับแยกกันแล้วไงเขาไม่ให้เจอกันแล้วไง
เขาคิดว่าจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่มันทำไปเนี่ยไม่น่าจะเลยเถิดมาได้ขนาดนี้
แต่ว่าเขาเลยขั้นฆ่าคนตายไปไกลมากนะ ถึงกับ ใช่ ใช่
ตอนนี้เนี่ยเขาก็เลยกลัวว่าเปรี้ยวจะฆ่าตัวตาย
ก็เลยได้มีการนำเอากล้องวงจรปิดนักโทษไปไว้ในห้องกล้องวงจรปิด

แทนที่คุณไปให้ข่าวจะเอาลูกไปหาหมอจิตเวท
คุณไปหาหมอจิตเวทแอนแทงลูกดีกว่า

หลังจากที่เมื่อวานนี้ข่าวของเปรี้ยวออกไป

วันนี้นะสถานที่ที่เปรี้ยวเคยทำงาน

เปรี้ยวทำพิษทหารตำรวจและฝ่ายปกครองเนี่ยที่ขอนแก่น
บันเทิงฮาเร็มแล้วก็ครีโอพัตตาในตัวเมืองขอนแก่น

ลูกค้าน้อยเขาเลยไปตรวจพนักงาน

แล้วก็อย่างที่บอกกันว่านี่พิษของเปรี้ยว

สงสารเขามาก ว่าเปรี้ยวผูกคอตายใช่ไหม นี่คือข่าวมาล่าสุดนะฮะ ส่วนที่มีข่าวลือนะครับว่าเปรี้ยวผูกคอตายแล้ว

ระบุบอกว่าเปรี้ยวสบายดีไม่ได้ผูกคอตายนะแล้วก็วัน
นี้เนี่ยต้องหาเอ่อต้องอะไรนะ ผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะรู้สึกผ่อนคลาย เออ ผู้ต้องหา ต้องหาว่ะ เขาเขาก็เอานักโทษชั้นดีไปประกบ จะได้ อ่า
ว่าเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อผ่อนอะไรเลยนะละลายความเครียด เออ ละลายพฤติกรรม รู้สึกว่าทางญาติ
เปรี้ยวเข้ามาติดต่อขอพบมาเยี่ยม
ญาติแล้วเนี่ยเอกสารไม่ครบของเปรี้ยวเนี่ยยังเยี่ยมไม่ได้แต่ของแจ้เองได้มีโอกาสเข้า

ทีนี้มันมีมันมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นอีกนะ ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นคือว่าตอนนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของแอมเนี่ยนะฮะคุณแม่เนี่ย ถูกกล่ ว่า มาที่นี่ ผู้ตายนะ
คุณแม่ของผู้ตายเนี่ยถูกกล่าวหานะครับว่าตัวคุณแม่เนี่ยนะครับไม่เลี้ยงลูกมาตั้งแต่เด็กๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่า
วันนี้เดี๋ยวคุณแม่จะมาเปิดเผยใจด้วยในรายการของคุณจอมขวัญเดี๋ยวติดตาม เราอัดอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีต่อจากเรา เขาสดๆไม่มีอัดฮะ มีมีมีเหตุอะไรมีเหตุอะไรต้องต้องต้องไปกล่าวหาหรือว่าต้องไปพูดถึงเรื่องว่าเลี้ยงไม่เลี้ยง
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน คนเริ่มไปขุดมันก็เริ่มคนไปขุดไง เหมือนเรื่อง เพราะตอนนี้ผู้ต้องหาเข้าไปอยู่ในเรือนจำหมดแล้ว เลยต้องไปขุดรอบ
ใช่คืออย่างนี้แม่แอ๋มเนี่ยเขาเลี้ยงแอ๋มมาตั้งแต่พอมีแอ๋มเนี่ยกับคุณพ่อคนคนคนแรกถูกไหมครับสามีคนแรกเนี่ยก็ปรากฏว่าแอ๋มก็เลยต้องอยู่กับย่า
ย่าก็เลี้ยงมาเลี้ยงเลี้ยงเสร็จแต่แม่เนี่ยก็มามีสามีใหม่แล้วก็ไปยังยังเที่ยวไร่เที่ยวขื่อไปหาอยู่จนกระทั่งแอมโตขึ้นมา ก็เลยเอาไปเลี้ยงด้วยกันที่ที่นครปฐมที่ขอนแก่น แล้วก็ ย้ายขึ้นมาที่นครปฐม คือ ที่ ขอนแก่น
มีพ่อเยอะมากแม่นี่มีสามีหลายคนตัวเองนี่เป็น
ตัวเปรี้ยวตัวตัวมือฆ่า ไม่ธรรมดาสักคนหนึ่ง ไม่ธรรมดาสัก
แต่เอาจริงแล้วเรื่องนี้คุณจะว่าน่ากลัวแล้ว
เรื่องเนรไปไหนอะ ใช่ เดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยว่ากัน

สงสัยเรื่องนี้เรื่องความลึกลับลี้ลับนะฮะของของน้องแอ๋ม
ว่ามาเข้าน้าตัวเองบ้าง
อยู่ดีคุณแม่เนี่ยเอาเรื่องราวของน้องแอ๋มเนี่ยนะครับ
ไปถามหมอดูนะฮะแล้วก็
คือไม่ได้ถามหมอดูหรอกเหมือนกับไปลอยอังคาร

นี่รู้ไหมว่าลูกคุณเนี่ยต้องการของชิ้นหนึ่ง
อยู่ในบ้านของธอมคนนั้นไปเอามานะ
ก็เลยไปเอามาเจอจริง
เขาบอกคดีนี้เหมือนวิญญาณไม่สงบ
เนื่องจากการถูกทารุณกรรมหนักเหลือเกิน
แล้วก็วิญญาณก็แบบว่าเที่ยวมาบอกนู่นบอกนี่
แม้กระทั่งอีกหนึ่งคดีคุณต้องให้พูดหน่อย
เขาบอกสรุปไม่ใช่เนรตายคนเดียวนะ

คืออย่างนี้วันนี้ผมได้มีการสัมภาษณ์นะฮะทาง
ทางคนที่รู้เรื่องเนี่ยอยู่ในพื้นที่นะครับ
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยวัดวัดวังเนี่ย

เขาบอกว่าจริงแล้วเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะมีเนรอยู่ที่นี่เนี่ย

ช่วยไปตรวจหน่อยเถอะว่าเนรสองรูปนี้หายไปไหน
ย้ายวัดไปจำที่อื่นหรือเปล่าหรือลาศิกขาไปแล้ว
หรือ ซ้ำรอยเนรปลื้มไปอยู่ใต้พระพุทธรูปองค์ไหนหรือเปล่า
ตัวเน้นปลื้มนี้ก็หายไปถึงห้าเดือนนะกว่าที่พ่อแม่จะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ใช่เนรปลื้มที่หายไปองค์เดียว ยัง มีเนรที่หายไปอีก ตอนนี้อีก สอง
สองคุณติดตามดีข่าวนี้ไม่จบนายกเขาบอกว่า
อย่าไปสนใจอะไรข่าวอย่างนี้เยอะให้ไปสนใจข่าวที่แบบว่า

หญิงไก่ที่เราเคยเสนอข่าวไปนะฮะ
ยเงินเป็นล้านล้านอย่างนี้ปุ๊บ

ตอนนี้หญิงไก่ก็ขึ้นศาลไปเมื่อวานนะฮะแล้วก็ขอกลับคำให้การจากเดิม

เขาขอรับสารภาพหลังจากถูกเบิกตัวจากทันทะสถานหญิงนี้

มาฟังการสืบพยานโจทย์นัดแรกในคดีแอบอ้างเป็นคุณหญิงตามมาตรา
ความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นี่นะฮะมีความผิดทั้งหมด สาม กระทง

อันนี้ตอนอันนี้ตอน คุณรู้ไหม

เอาปืนขึ้นมาควงเลยนะ จริง ไม่ไม่ใช่ เฮ้ยพูดไปเล่น รายการช่องฟรีทีวีป่ะ
เออนั่นน่ะ นี่นี่นี่นี่ตอนนี้ยังยังแบบว่าสภาพยังดีอยู่นะฮะ
ก็เมื่อเมื่อวานนี้ค่ะหญิงไก่หรือว่านางมนตายกรัตนการอายุหกสิบเอ็ดนะคะ
มีความผิดฐานปิ่นประมาทหรือดูหมินหรือแสดงความอาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินี
หรือรัชทายาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยนะคะเขาก็ให้การสารภาพ
จากทีแรกเนี่ยเขาปฏิเสธนะฮะก่อนการสืบพยานหญิงไก่ขอแถลงต่อสารว่าขอกลับคำให้การเดิมจากที่เคยปฏิเสธ
เป็นรับสารภาพสารก็ถามอายการโจทย์ว่าคัดค้านไหมก็ไม่คัดค้านเพราะฉะนั้น
ก็เลยเห็นว่าจำเลยนั้นมีความผิดตามประมวลกฎหมายก็ลงโทษนะฮะมีสามกระทง
กระทงนึงเนี่ยก็ห้าปีรวมจำคุกสิบห้าปีแต่เขาเนี่ยรับสารภาพจึงลดลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือหกปีสิบแปดเดือน
ตอนนี้เขาก็ยังมีคดีค้ามนุษย์ซึ่งยังไม่ได้ฟ้องนะฮะอัยการเพิ่งยื่นฟ้องไปสองสำนวน
คดีแรกก็เดี๋ยวจะปลายเดือนกรกฎานู่นถึงจะขึ้นสารใหม่ก็เจอเยอะเลย
มีการหลอกเด็กสาวสามคนจากปฐุมแม่ห้องศรมาทำงานแล้วบังคับใช้แรงงานตั้งแต่ตีห้าถึงห้าทุ่ม
ไม่มีวันหยุดไม่มีเงินให้ไม่จ่ายอะไรทั้งสิ้นทำผิดขังขังห้องด้วย
อันนี้ยังไม่ได้ฟ้องยังไม่ถึงเวลาขึ้นศาลเดี๋ยวขึ้นศาลก่อน
นี่โอ้โหโดนหนักละเจ๊นะตอนนี้ก็รออยู่ส่วนหกปีสิบแปดเดือนเนี่ยก็โดนแน่ๆไปแล้ว
นอกจากว่าจะอุทธรณ์นะคะก็ไม่น่าไม่น่าจะได้นะ
ตอนนี้ก็ไม่ให้ประกันแล้วก็จำคุกไว้เพราะว่าอาจจะไปยุ่งกับพยานหลักฐาน

เอาเดี๋ยวเบรกกันสักครู่ กลับมาช่วงหน้าโผล่อีกแล้วเอาอะไรครับคุณเอาอะไรครับ
นี่ก่อนที่คุณจะไปให้สัมภาษณ์พาลูกไปหาจิตแพทย์คุณเนี่ยควรจะไปหาหมอโรคจิต

เขามีดราม่านะคนว่าผมเยอะแยะเลยนะ ทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน เออ เรื่องอะไรที่คุณบอกว่าจะพาลูกไปเหรอ
คือคือหมอเด็กเขามีอยู่แล้วเป็นจิตแพทย์เด็กก็ต้องดู
พอเราพาลูกไปพาไปจริงยอมรับพาไป
คนถามไปพาไปทำไมอยากพาไปให้รู้ว่าเป็นยังไง
พอพาไปเสร็จหมอบอกลูกไม่ได้บ้าหรอกคุณนะบ้า
ผมไม่เสียใจมากเลย ไม่เสียใจหรอก

ความบันเทิงครบรถทุกที่ทุกเวลา
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา

มากับข่าวใส่ไข่แต่ข่าวต่อไปนี่น่าจะถูกใจกัญชัยกำเนิดพลอยนะ
มีลูกมีหลานแล้วก็ดูเอาไว้อยากให้ลูกเป็นนักบอลไหม

มายูเขาคงจะเป็นนักบอลนะดูแล้วน่าจะเป็นธอม

แล้วชอบอยู่กับกะเทยแต่ไม่ใช่กะเทยเหมือนตั๊กแถลงนี้
อย่ากระเทยแต่งหญิงนะต้องประมาณอย่างเงี้ย เออเก้งๆอย่างเงี้ยนางชอบอยู่กับเก้งอยู่กับอะไรอย่างเงี้ย เออ ก่อนหน้านี้ฮะ เก๋ แล้วยังไง ยังไงเรื่อง ไม่น่าเรียกมดดำได้ก่อน
เรียกได้ว่าเป็นตกเป็นกระแสวิภาควิจารณ์อย่างหนักเลยเมื่อสนามฟุตบอลแห่งหนึ่ง
มีการจ้างสาวเนี่ยโชว์ลีลาการเต้นแบบ
ซ็กซี่เลยคุณแล้วก็ นี่คุณดูสิ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอล มันผิดเหรอผมอยากอุ้ย เฮ้ย
แล้วนี่คนที่ถอดเสื้อนี่ใครนักฟุตบอล นักฟุตบอลสิเธอ ดู จริง นี่คือ ลงไปหมดเลยนี่ ไม่นี่มันมวยปั้มแล้ว คุณหนุ่มใจเย็น ใจเย็นๆค่ะคุณหนุ่ม ฮะ นี่คือภาพจากสนามฟุตบอลฮะคือการ
เอาสาวเซ็กซี่เนี่ยมาเต้นโชว์ลีลาแบบเซ็กซี่
เด่นเนี่ยไม่จบนะมีการเอาสาว
ตักนักฟุตบอลชายรวมทั้งมีการผูกเชือกรองเท้าให้กับนักฟุตบอลชาย
ซึ่งทางเจ้าของสนามก็ได้ชี้แจงว่ากลุ่มพิตตี้สาวในภาพนั้น
ฝ่ายลูกค้าพี่นึกออกไหมฝ่ายลูกค้าในสนามเนี่ย
เป็นคนจ้างมาเองไม่ใช่บริการเสริมของสนาม

อ๋อเช่าซ้อมเช่าอะไรอย่างนี้นะ ที่สนามซ้อมไง
คือมีสาวสวยอยู่ท่ามกลางหนุ่มในสนามฟุตบอล

ไม่ใช่นักฟุตบอลมืออาชีพเป็นนักฟุตบอลที่มาเช่าสนาม

โดยสาวคนดังกล่าวเนี่ยได้ปล่อยให้หนุ่มเนี่ยนัวเนีย
ถึงเนื้อถึงตัวเป็นกระแสวิภาควิจารณ์กันอย่างหนักนะครับ
เจ้าของคลิปเขาระบุว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ใครเสียหาย
ที่ถ่ายไว้ก็เพราะมีน้องในทีมร่วมเล่นเกมด้วยหลายคน
เขาบอกเป็นการเล่นเกมคุณหนุ่มกัญชัยกำเนิด

ผมไม่ฟังคุณพูดแล้วผมกำลังเข้าไปหาในโคตรห้าวิ
คุณดูนี่บริการเสริมนี่หลังจากที่เตะฟุตบอลเสร็จค่ะ

อุ้ย เฮ้ย โอ้โห
ฉันกลับมาไข้ขึ้นเลยเธอเอ้ย

ชะนีเต้นสามร้อยหกสิบองศาฉันมากระเทยปวดหัวสุดฤทธ

หนุ่มนี่พี่นะพี่เป็นผู้หญิง

เขาโทรศัพท์มาด่าหนู

อะไรอย่างนี้กินวิบาก ถ้าผู้หญิงมี

งานแบบเลี้ยงโรงงาน

เอาง่ายไม่ต้องงาน

งานวันเกิดพ่อมดดำก็เป็นอย่างนี้

เหมียวไม่เกี่ยวนะคะคุณสุภาพ
งานวันเกิดพ่อมดดำก็เป็นแบบนี้

เต้น เอาความสุขของพ่อเขาให้ได้
นี่ไง อีเวนต์ รุดไง อีเวนต์รุดไง อีรุดนี่ไงตัวดี อ๋ออี ลูกนี่พ่อพ่อ พ่อผ่าหัวใจไงโทรมา
กัญชัยพ่อฉันไม่ไหวแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว
ไปเยี่ยมไงเปิดประตูโอ้โหผู้หญิงสีไวโอลิน
พ่อนั่งฟังกินผลไม้ จริง โอ้โหงงมาก ฟังดนตรีไง
อะไรที่ทำให้พ่อมีความสุขได้ก็ทำไปสิถูกต้องไหมล่ะ

ผู้ชายก็ต้องชอบผู้หญิงสิเขาก็เหมือนหนุ่มโสดคนนึงอะ
ถูกไหมล่ะ เรายังชอบผู้ชายเลย
เรื่องต่อไปเรื่องต่อไปนะครับสามล้านละลายนะฮะ
ยันต้องทุบทิ้งนะฮะหลักกิโลเมตรยักษ์ลำปาง
บอกขวางทางการขยายทาง
ใช่ กี่ล้านนั่งงบประมาณ สามล้านสามล้านที่

ยันนะครับบอกต้องทุบหลักกิโลยักษ์แยกภาคเหนือนะครับ
หลังมีโครงการจะขยายเลนจราจรเป็นวงแหวนนะฮะ
และทางยกระดับเนี่ยนะครับละลายเงินกองทุนของกฟภนะฮะหลังอดีต
ผู้ว่าจังหวัดเนี่ยนะครับได้มีการนำงบมาสร้างแบบไม่มีการวางแผน

นายเอกรินจินทวงศ์นะฮะท่านเป็นแขวงการทางจังหวัดลำปาง

กรณีชาวลำปางมีการวิภาควิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง
ในขณะที่มีการกำลังคิดกันอยู่
ว่าจะทุบหลักกิโลยักษ์บริเวณถนนสายลำปางกรุงเทพ
ท้องที่นะฮะตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ

ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีผู้เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะฮะ

เมื่อมีโครงการเกิดขึ้นก็ต้องดำเนินการ
แต่มีแนวคิดนะครับว่าเมื่อทุบหลักกิโลยักษ์แล้วเนี่ยนะฮะ
มีแนวงานสร้างเอกลักษณ์อย่างอื่นมาทดแทน

ปัจจุบันนี้บริเวณนี้นะฮะมีปัญหาเรื่องการจราจรแล้วก็ความปลอดภัยอยู่แล้ว

แล้วก็นักท่องเที่ยวจะแวะถ่ายรูป

อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับจะนำเรื่องเข้าหารือคณะกรรมการจังหวัดอีกครั้งหนึ่ง
รวมถึงขอความเห็นจากชาวลำปางเรื่องการทุบกิโลยักษ์นี้ทิ้งด้วย
ทุกคนเวลากลับบ้านไปก็จะงงว่าสร้างทำไม
แล้วเธอดูสิเธอ ใหญ่กว่า ใหญ่ใหญ่
ดูขนาดรถดิอุ้ยรถรถบรรทุก

ใช่เล็กไปเลยอะ แล้วมันไม่ได้เอื้อมกับการลงไปถ่ายรูปคุณแม่
เพราะมันเป็นสีมันเป็นคล้าย อยู่กลางสี่แยก อยู่กลางสี่แยก

นอกจากต้องติดสี่แยกประมาณสองชั่วโมงอะถึงลงไปถ่ายทัน

ถ่ายรูปถ้าถ่ายใกล้ก็ไม่เห็นต้องถ่าย มือมือ

ร้อย ดานัง หลักกิโล ประตูสู่แบบว่า
กัญชัยมายูดูอยู่มือเธอไปกว่าฉันอีก
ที่ลมศักดิ์ก็จะมีแบบไปถึงมาเลโกลาลัมเปอร์เลย
แต่ว่าเป็นป้ายข้างทางสวยงามมี
มีสี่แยกห้าเชียงประตูสู่ล้านนา

แต่เขามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่อยากให้ทุบ

อารมณ์แบบว่าคนจำได้แล้วอะไรอย่างนี้
แต่ก็เออขนาดไอ้ไข่เขายังสร้าง

โชว์หน่อยโชว์หน่อย จะอ่านข่าวแล้ว
นี่นี่ นี่นะฮะบ่าวไข่วัดเจดี
อันนี้เป็นไม้ตะเคียนนะ เป็นไม้ตะเคียน

คือเจ้าอาวาสเขาเอาไม้ตะเคียนรุ่นหนึ่งไอ้ไข่ให้กับหนู

ออกไม่ออกก็ไม่รู้นะ

เลยไม่ทันก็มัวแต่ดูนี่แหละไอ้ไข่นี่แหละ

กลับมากับข่าวใส่ไข่ตลอดระยะเวลาแมท
จริงแล้วเขาบอกว่าให้งดเรื่องข่าวเปรี้ยวกันบ้าง

ต้องยกให้นางสาวคชาพาตันเจริญอะเชิญเชิญ ประกาศยัง
คือชีวิตของแพทย์เนี่ยช่วงหลังนี่คือเจอแต่มรสุมดราม่าเนาะต้องยอมรับอย่างนั้น
ล่าสุดนะฮะก็เรื่องคดีความของตัวเองแล้วก็สามีอย่างเบนซ์เลสซิ่งเนี่ยเนาะ
คุณแพทย์เปิดใจให้สัมภาษณ์ครั้งแรกทั้งน้ำตาถึงมรสุมชีวิตที่ถาถมเข้ามาเนี่ย
ขอบคุณเปรี้ยวนะ ขอบคุณเปรี้ยวฆาตกรฆ่าหันศพที่กำลังเป็นข่าวดัง
สื่อให้ความสนใจหมดเลย กรบข่าวนางเนี่ยคดีนางเนี่ยเงียบลงไปเยอะ
รวมถึงบอกคุณวูดดี้ด้วยบอกว่าคุณเองก็เหมือนกันนี่

นะ ว่างั้น เออแล้วยังไง

คุณเป็นอีปั่นอีเซียมทำไม

เธอรู้จักข้ามผ่านไปบ้างไหม

เราก็ต้องนำเสนอให้มันเห็นว่ามันอย่างนี้หรือเปล่า
จริงใจ อ๋อเธอเป็นคนตรงไปตรงมาจิตใจเธอบริสุทธิ์คนอย่างเธอน่ะซื่อไม่เคยคิดจะข้ามผ่านอะไรเลยอ้าวฟังเขาบอกว่าวูดดี้ชิงชิงแล้วคุณทำท่าวูดดี้เหมือนให้แจ็คชิง อะยังไง
จริงคุณเปรี้ยวทำให้คุณได้พักไปสักช่วงหนึ่งใช่ไหม
อ่านตั้งแต่นี้

คุณเปรี้ยวคงทำให้คุณได้พักไปสักช่วงหนึ่งใช่ไหมฮะ
นั่งต้องนั่งเท่ๆนั่งเท่

สำหรับเปรี้ยวเนี่ยแพทย์พูดไม่คิดก็สมสมน้ำหน้าแหละนะ
สำหรับคุณเปรี้ยวอย่าว่าแต่เราเลย
คุณเองก็เถอะนั่นย้อนเข้าไปอีก

แต่เป็นสิ่งที่เราแล้วก็เพื่อนเราพูดอยู่ว่า
เฮ้ยอีแพทย์มึงไปกราบที่อกอีเปรี้ยวงามเถอะ

หมายถึงว่าข่าวของแพทย์เนี่ยได้เงียบหายไปแป๊บนึง
แล้วก็จริงแล้วเนี่ยก็ไม่ได้อะไร
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาพูดเล่นเท่านั้นเอง

ตั้งกระทู้คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์

เพราะว่าพูดออกมาต้องมานั่งว่าเขาหรอกจริงเรื่องแบบนี้
อีกอันหนึ่งก็ปูปายาที่เป็นพรีเซนเตอร์โอเมก้า

เขาบอกว่าเรื่องนี้เกิดจากความผิดพลาดทางธุรกิจทางโอเมก้าเอง
ไม่อยากจะให้เรื่องนี้เป็นประเด็นเพราะกลัวจะทำให้เสียชื่อเสียงทั้งกับทางคุณปูและทางโอเมก้าเอง
เขาพูดเป็นภาษาดีเนอะฉันฟังไม่เข้าใจว่าเรื่องอะไร
แต่ว่าคนแล้วดูนุ่มนวลแล้วมันอะไรอะมันอะไร

ก็คือไม่รู้แต่ที่นั่นคือถูกปลดเอาอย่างนี้ดีกว่า

เมากันว่าเหมือนแบบมันผิดกฎอะไรสักอย่างหนึ่ง

ล่าสุดก็นาฬิกาทางนาฬิกาชื่อดัง

พรุ่งนี้มาคุยกันใหม่ มีหรือเปล่ามีวอลลุ่มวอลเล่หรือเปล่า มีฟุตบอลอีกไหม พรุ่งนี้ยังอยู่นะฮะพรุ่งนี้ไม่มีถ่ายทอดอะไร ไม่มี พรุ่งนี้ปกติพรุ่งนี้เรากลับมาเจอข่าวใส่ไข่นะฮะได้ใหม่ ไม่มีหรอ งงมากเลย
เดี๋ยวเราดูถามตรงๆ ใครมาถามตรง ฉันจะไปดูข้างล่างนะ เออเดี๋ยวมีคุณแม่ของคุณแอมนะฮะ แล้วก็คุณพ่อคุณแอมมา
คุยกับคุณจอมขวัญเดี๋ยวติดตามชม ต่อจากเรานี่เลยค่ะ